คุณมิ้นท์นัทวราเขาอัพภาพที่คุณกันกับแฟน

พี่ป้องไปคอมเมนต์บอกว่าแหม

ภาษาภาษาผู้ชายพูดอะ

บอกว่าตัวเองเป็นดาราดังทำไมมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นขนาดนี้
ไปฟังพี่ป้องนวัดรู้ตัวยังนี่ว่ามีดราม่าเนี่ย

เราตกใจไหมที่แบบว่าเฮ้ยกลายเป็นประเด็นอะไรอย่างนี้?

ต้องมองสองมุมใช่ไหมหรือเราทำอะไรเกินไปแล้วก็ดู
โอเคก็ล้อเล่นกับเพื่อนปกติ
ทุกคนเคยมีเพื่อนใช่ไหมเวลาคุยกับเพื่อน
เราคงไม่ต้องแบบกันครับน้องพลอยครับ

คนที่มาเม้นเกลียนหรือว่าไม่รู้เม้นว่าต้องการอะไรนะครับ
พูดกันในกลุ่มเพื่อนไม่ควรออกสื่ออะไรอย่างนี้
อาจจะแบบคิดน้อยไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับก็จะระวังมากขึ้นแล้วกัน
อยากให้เป็นจุดประเด็นเหมือนไปมีกระแสกับเขากำลังรักการแต่งงานกันเนี่ย
อย่าเอาเรื่องไร้สาระไปแบบไปกวนเขาอะไรอย่างนี้ดีกว่า
มันเงียบไปเพราะว่ามันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
พูดดีถูกต้องอย่าไปจุดประเด็นเขากำลังจะมีข่าวดีเรื่องนี้
จิ๊บจ้อยเพื่อนเขาก็คุยกันเป็นปกตินะคะ
ดิฉันเจอเฮียบางทีก็บอกโอ๊ยอยากเบิร์ดกระโหลกอย่างนี้นางพูดเป็นประจำติดปากนะคะคุณผู้ชมค่ะ